เนี่ยแล้วก็เขาก็ขับตามไล่ไล่กันมาตลอด

ตรงช่วงถนนขาล่องใต้ช่วงตะบนวังมะนาวอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี

ที่ตำรวจต้องตามเนี่ยเพราะว่าวันที่ห้าที่ผ่านมา
คู่รักสองคนซึ่งอยู่ในรถคันนี้เนี่ยไปขโมยของที่บ้านพักแห่งหนึ่งที่พังงา
นาฬิกาทั้งเงินสดกุญแจสำรอง
แล้วก็รถกระบะฟอร์ดคันสีแดงที่ขับอยู่นี่แหละค่ะ
ตำรวจเจอก็ไล่ตามจนกระทั่งไปจนมุมนะคะ
รถติดลมแล้วสองคนก็ทิ้งรถหลบหนีเข้าป่า
ตำรวจตามเข้าไปค่ะก็ไปพบผู้หญิงคนนี้
นางสาวปาริชาตินั่งหลบอยู่ในป่า
ในคืนนั้นก็มีชาวบ้านแจ้งว่าผู้ชายคนนึงนะคะ
เป็นผู้ต้องสงสัยหลบเข้าไปในบ้านตำรวจตามไปค่ะ
แล้วสุดท้ายก็พบนายธีรวิทย์หลบอยู่ข้างในนั้น

เป็นชุดของเจ้าของบ้าน ทำตีเนียนเป็นเจ้าของบ้าน ครับ
ตบตาเจ้าหน้าที่แต่สุดท้ายก็ถูกควบคุมตัวค่ะ
อ้าว อ่า มาอยู่บ้านเขาได้ไง เออจับมา

ทำรวจไม่ชื่อ
คุณผู้ชมคะเนี่ยผมไม่ได้มาผมไม่ได้เกี่ยว
เนี่ยค่ะแต่ตำรวจเนี่ยคือเขาตามอยู่

ก็ถูกรวบตัวค่ะ

ตำรวจค้นพบตั๋วจำนำทองเป็นชื่อของนางสาวปาริชาติด้วย
สุดท้ายก็ยอมรับว่าคบหากันกับนางสาวปาริชาติ
แล้วก็มีนายเต็กเป็นรุ่นน้องมาในรถด้วยกัน
อ้างว่าในเต็กเป็นคนขับรถมารับเขากับแฟน

ซึ่งรถคันนี้ก็มีการแจ้งหายเอาไว้ที่สพเมืองสมุทรสงคราม
เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายนด้วย
หลักฐานมัดตัวสุดท้ายก็คุมตัวไปดำเนินคดี
แล้วก็ต้องตามตัวอีกคนนึงนะคะคือในเต็กนี่แหละนะคะ